รัฐบาลจะต้องแถลงผลแถลงนโยบายของรัฐบาล

เพราะฉะนั้นเราจะพาย้อนไปดู
ว่าตอนหาเสียงเลือกตั้งพักร่วม
รัฐบาลแต่ละพักนั้นได้ให้สัญญากับประชาชนว่าอย่างไรบ้าง

เงื่อนไข ที่พรรคประชาธิปัตย์ได้นำเสนอ นั้น ได้รับการตอบรับ ทั้งสามข้อ
ข้อที่หนึ่งก็คือในเรื่องของนโยบายแก้จนสร้างคนสร้างชาติ
อยากจะฝากให้ทางพรรคพลังประชารัฐได้พิจารณานโยบายต่างๆ
ซึ่งเรามีความเชื่อมั่นว่าเป็นนโยบายที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้ว
อยากให้เป็นส่วนหนึ่งของการประกอบกันขึ้นเป็นนโยบายรัฐบาลต่อไป
ถ้ารัฐบาลทำดีแน่นอนเราต้องสนับสนุน
แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลก็ดีหรือมีรัฐมนตรีท่านใดก็ดี
ที่ทำงานผิดไปจากความเป็นจริงหรือว่าไม่ดี

พวกเรา สิบเอ็ด คนพร้อมที่จะคัดค้าน
สัญญาที่พักพลังประชารัฐเคยประกาศไว้กับประชาชนช่วงหาเสียง
ว่าหากเป็นรัฐบาลนโยบายประชารัฐต่างจะทำให้เกิดขึ้นจริง
วันนี้เริ่มมีเสียงทวงถามกันแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการประกันราคาสินค้าเกษตร โดยเฉพาะข้าวเจ้าตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ข้าวหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
นโยบายเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวัน
นโยบายติดหูอย่างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เพิ่มวงเงินในบัตร
เพื่อใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ารักษาพยาบาลจนถูกใจชาวบ้าน
และนโยบายมารดาประชารัฐที่ให้เงินเมื่อตั้งคัน สามพัน บาททุกเดือน
แถมมีค่าทำคลอดให้หนึ่งหมื่นบาท
คลอดออกมาก็ยังให้อีก สองพัน บาทจนครบ หก ปี
ส่วนพักร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์
ก็มีนโยบายเกิดปั๊บรับสิทธิ์เงินแสน
ซึ่งใกล้เคียงกับนโยบายมารดาประชารัฐของพรรคพลังประชารัฐ
จึงต้องวัดใจกันว่าจะเลือกของใครมาเป็นนโยบายรัฐบาล
ยังไม่รวมถึงเพิ่มเบี้ยคนสูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาท
เบี้ยผู้ยากไร้ แปดร้อย บาทต่อเดือน
นโยบายประกันรายได้เกษตรกรข้าวเกวียนละหมื่น
ยางพาราไม่ต่ำกว่าโลละหกสิบบาท
ปาล์มไม่ต่ำกว่า สิบ บาทต่อกิโล
ซึ่งนโยบายทั้งหมดสอดคล้องกับที่พักได้ครองสามกระทรวงหลัก
เกษตรพาณิชย์พัฒนาสังคม

ผูกมัดการเข้าร่วมรัฐบาลครั้งนี้คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
จะต้องขอให้รัฐบาลได้บรรจุเรื่องนี้ไว้เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วย
นั่นหมายความว่ารัฐบาลควรที่จะได้รับเป็นเจ้าภาพ
ในการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างน้อย
ในประเด็นนี้เป็นประเด็นต่ำสุดในอนาคตต่อไป
เช่นเดียวกับพักภูมิใจไทยอีกหนึ่งพักร่วมที่ได้กระทรวงตามเป้าหมาย
เพื่อสารต่อนโยบายที่พักหาเสียงเอาไว้
ทั้งนโยบายปลูกกัญชาเสรีขับแก๊ปถูกกฎหมาย
แก้หนี้กยศ ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเหมือนบุรีรัมย์โมเดล
ซึ่งทั้งหมดนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
เดินหน้าอย่างจริงจังดันเป็นนโยบายรัฐบาล
เพิ่มงบประมาณท้องถิ่นลดต้นทุนการเกษตรเพิ่มรายได้
ส่งเสริมการท่องเที่ยว ทุกนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลยังได้รับคำยืนยันจากพลเอก
ประยุทธ์จันโอชาหัวหน้ารัฐบาลว่า
ต้องทยอยทำแต่คงทำไม่ได้ทุกนโยบาย

และบางเรื่องอาจทำไม่ได้จริงในตอนนี้
ได้เป็นการหารือในระดับพรรคการเมืองต่างๆแล้วว่าจะจะสอดคล้องกันต้องกันยังไงนะเพราะผมไม่ใช่ จะเขียนแต่ของผมเองมันก็ไม่ใช่ต้องเป็นนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆมาด้วยแล้วผมก็บอกว่าให้ให้เอาของ ฝ่ายค้านเข้ามาดูด้วยสิว่าไหนมันเข้าตรง
ตรงไหนอะไรยังไงบางอย่างมันทำไปไปแล้วล่ะครับ แต่มันอาจจะได้ไม่มากเท่าที่ทุกคนต้องการหรือเท่าที่ทุกคนไปหา หาเสียงกันมา
แต่ก็ขอเห็นใจว่าเมื่อไปเป็นรัฐบาลแล้ว
มันต้องอยู่ในกรอบวงเงินงบประมาณที่มีอยู่นะ
ง่ายที่จะได้เห็นทุกนโยบายจากทุกพักร่วม

คำสัญญาสวยหรูและนโยบายที่ขายฝันหลายเรื่อง
จึงยังเป็นเพียงสัญญาแต่ยังทำไม่ได้